เราก็แค่แบบมาแชร์ให้แบบเพื่อนๆหรือคนอื่นๆฟังว่าเออแบบเราก็เจอนู่นนี่นั่นมานะอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะกี้อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ดูรายการเพื่อนใหม่แล้วรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่ happy นะคะ
กี้ก็ต้องขอโทษสำหรับคอนเทนต์ที่เราอาจจะอุ๊ยโทษทีเราอาจจะคิดน้อยเกินไป หรืออาจจะแบบไม่ได้ดูให้แบบถี่ถ้วนไม่ได้สกรีนกันอย่างดีมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องขอโทษกี้ก็ เหมือนที่กี้ลงไอจีอะเนาะเหมือนที่กี้ลงไอจีขอแบบพูดตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันว่ากี้ไม่ได้พูดถึงเบลล่า
แล้วตัวกี้เองกับเบลล่าเองก็คือไม่เคยมีปัญหากัน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เราไม่เคยมีเรื่องกัน ไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยมีอะไรกันเลย ค่ะ
ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบลล่าเลยที่ที่ที่กี้แชร์คือคือกี้แค่ไม่ได้คิดที่จะแบบมาทำร้ายใครเนาะแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมาแฉใครด้วย
คนอะเข้าใจผิดเยอะ เข้าใจ ว่ากี้อะพูดถึงเบลล่า กี้ก็เลยวันนั้นก็เลยแบบตัดสินใจลงไปเลยเพราะว่าไม่ใช่ก็คือก็คือไม่ใช่อะ ใช่ อืม อืม อืมเออ
บางคนก็บอกว่าแบบไม่ทันแล้วบอกไม่ใช่ไม่ทันแต่ว่ามันไม่ใช่จริง ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าใช่เราก็จะบอกว่าใช่อะไรเงี้ยเราเออ
แต่ว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่จริง ๆ ค่ะ อันนี้คือแบบยืนยันว่าไม่ใช่จริง ๆ
แต่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใคร เพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกใบ้อะไรเลย
เราไม่ได้เราไม่ได้บอกใบ้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เราไม่ได้บอกใบ้ว่าอายุใกล้เคียงเรา อ่า
เราไม่ได้บอกใบ้ว่าเขาทำอาชีพอะไรเราเราไม่ได้บอกใบ้อะไรเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยาก
เราก็ไม่ได้ชี้นำว่า เป็น ใคร เรา ใช่ ใช่เราไม่เราเราเราไม่อยากจะชี้นำว่าเป็น ใครแต่เราก็แค่เราก็แค่ เออ
เล่าว่าเออเราเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่า ว่ามันเกี่ยวอะไร
ใช่ว่าว่าสิ่งที่กี้พูดอะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเพราะอย่างที่เราบอกว่า มาเอ่ออยู่กันแค่สองคน
แล้วเบลล่าก็รู้อยู่แล้วว่า เราไม่ได้แบบ ไม่ไม่เคยไม่ได้เคยมีเหตุการณ์อะไร อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถามว่าก็เราก็มีส่งไปบอกเขา ที่แบบ เออมีกังวลใจไหม
เข้าใจผิดคิดว่าแบบว่าเราพูดถึงเบลล่าหรือว่าแฟนคลับเขาที่แบบไม่พอใจอะไรเงี้ย
วันนี้เราก็แบบอยากจะขอโทษด้วยเหมือนกันนะว่า คือนอกจากว่าจะไม่ใช่แล้ว
เราก็ขอโทษที่อาจจะแบบทำให้แบบรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของกี้อะของกี้ส่วนตัวกี้รู้สึกว่ามันแทบจะโยงอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่ากี้ไม่ได้บอก กี้ไม่ได้บอกใบ้แล้วมันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แค่สองคน บอกใบ
ถามว่าเครียดไหมเราก็ เสียใจที่คนเข้าใจผิดนะเนาะ
เสียใจว่าคนที่เข้าว่าคนเข้าใจผิดคิดว่าเราแบบว่า คิดร้ายกับเขา
หรือว่าแบบจะมาแฉคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจตนาเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำร้ายใคร
หรือจะมาแฉใครหรือจะมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเราก็เราก็มนุษย์คนหนึ่งอะเนาะ
เราก็มีการแบบ พูด เอ่อแล้วมันเป็น คือกี้รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ของ กี้ ที่ ใช่ที่ อืม ที่เจอมา จริง
ที่กี้เจอมาจริงๆ ถึงแม้ว่าในอดีตเราอาจจะเสียใจกับมัน
แต่ปัจจุบันเราก็แบบเราก็ไม่ได้เออเราก็ปล่อยผ่านไปแล้ว
เราก็แค่แบบมาแชร์ให้แบบเพื่อนๆหรือคนอื่นๆฟังว่า
เราก็แบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของเราเรา
เราไม่ได้เอาเรื่องของคนอื่น นายกนายขอหรือแบบป้าข้างบ้านมาพูดเมาส์อะไรอย่างเงี้ยพอเถอะ อืม เออพอเถอะเนาะ

เพราะอย่างที่บอกว่ากี้ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่า
อยากจะแบบ อยากจะอยากจะคิดไม่ดีกับใครอะไรเงี้ย
เราแค่เล่าประสบการณ์ว่าเราเจออะไรมาบ้างเหมือน
แบบเหมือนเราระบายกับพี่อ้อยพี่ฉอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ